คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราจะให้ดูกันเนี่ยคือเวลาเราเปิดมือถือแล้วก็ดูคลิปนู่นคลิปนี่ใช่ไหม
มันก็มีความปงความแปลกแล้วเราไปเจอคลิปคลิปหนึ่งคุณผู้ชมเขาบอกว่าไปเจอกับพญานาคมันมีจริงเหรอ?
บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแต่ผมอยากให้ดูภาพนี้ก่อนแล้วคุณผู้ชมค่อยคิดจินตนาการตามนะครับ
บ่ทัน เออ ขึ้นเบิ่งบ่ทันเนาะ ขึ้นมาโอ้ มาแล้ว งามขนาดเลย หางเออตัวนี้หาง ตัวนี้มันหาง สุดยอดสุดยอดสุดยอด อ๋อ อะ ใหญ่บัดนี้ โอ้ย ป้าขึ้นหมักใหญ่เรียกว่า สุดยอดเลยเมื่อกี้นี่เต็มเต็มๆกับไลฟ์สดเลย เต็มเลย อุ้ย ชาวบ้านแถวนั้น

เลยนะเต็มเลย อธิบายหน่อยสิ
งามแท้งามว่าอ่านี่นี่เราทำให้มันดูชัดยิ่งขึ้นเนี่ยนะในจังหวะที่เหมือนกับว่าโผล่เพื่อนขึ้นมาตรงที่บริเวณผิวน้ำ

เผยแพร่ในช่องยูทูปของเจ๊ม้อยแชนัลที่นำมาแชร์
แล้วก็มีข้อความว่าเขาว่าเป็นพญานาคที่ประเทศลาว

เป็นคลิปไลฟ์สดของชาวบ้านนั่นแหละ
กลุ่มนึงนะเขาพากันไปส่องดูปรากฏการณ์นี้ที่บริเวณริมแม่น้ำโขง
ในคลิปเนี่ยยังเราจะได้เห็นนะว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งก็ไลฟ์สดไป
แล้วเธอก็บอกว่าเธอเห็นวัตถุสีดำคล้ายบางจังหวะขึ้นมาเป็นสีเขียวบ้างก็มี
เขาว่ากันแบบนั้นนะเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ
สักพักก็จะขึ้นมาอยู่ตรงผิวน้ำบ้างก็มีเหมือนกัน
ชาวบ้านที่เขาเห็นกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็มีความเชื่อไงเรื่องของพญานาคเนาะ
เขาก็เชื่อว่าเนี่ยเป็นพ่อปู่พญานาคที่พยายามจะปรากฏตัวขึ้นมาให้ชาวบ้านได้เห็นเป็นบุญตา
ใครที่เห็นก็จะอาจจะมีโชคมีลาบก็ว่ากันไปแล้วเขาบอกนะว่าไม่ได้มาแค่ครั้งเดียว